ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันหน่อยนะคะ
เตรียมตัวได้เลยที่ประชาชนจะเริ่มใช้ทดลองกันก่อน
ทดลองใช้ฟรีในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ
แต่คำถามที่ตามมาก็คือจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ
เตาปูนบางซื่อทางรฟมบอกว่า
ว่าจะใช้เวลา สิบแปดถึงยี่สิบ เดือนก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้ค่ะ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูน
อยู่ระหว่างการทดสอบระบบเตรียมความพร้อมก่อนเปิดให้บริการนะคะ
โดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรอฟม.

ทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงไม่เสียค่าใช้จ่าย
ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ประชาชนที่ต้องการทดลองใช้บริการสามารถไปลงทะเบียนรับบัตรได้นะคะ
ที่สถานีคลองบางไผ่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งและสถานีเตาปูน
ผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับบัตรสามใบค่ะ
สำหรับการเดินทางในช่วงสามวันของสัปดาห์ถัดไป
โดยจะเริ่มเปิดรับลงทะเบียนในวันที่ ห้า

รวมถึงในวันที่สามและวันที่สิบกรกฎาคมด้วยนะคะ
ซึ่งในแต่ละรอบจะจำกัดการลงทะเบียนไว้ที่ ห้าพัน คน
หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อสัปดาห์
จากนั้นจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในวันที่ หก สิงหาคม
อัตราค่าโดยสารเบื้องต้น สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทค่ะ
พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานคณะกรรมการรฟมบอกว่า
เชื่อมต่อสถานีเตาปูนกับสถานีบางซื่อระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
ที่ได้โอนงานไปยังโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
อยู่ระหว่างเสนอให้คณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ
ว่าใช้เวลาอีกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เดือน
ถึงจะสามารถเชื่อมระบบการเดินรถได้
ซึ่งในช่วงแรกจะจัดรถเมล์ด่วนพิเศษเชื่อมเตาปูนบางซื่อ
และจัดรถไฟเชื่อมจากสถานีบางซ่อนไปสถานีบางซื่อด้วยค่ะ